ไปแม่เองก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงต่อเพราะที่บ้านฐานะยากจนนะคะ
นกมีลูกชายหนึ่งคนชื่อน้องปอโต้อายุแค่สองขวบ
ส่วนสามีก็เป็นเกษตรกร พิธีสวดพระอภิธรรมศพครูนกจัดที่บ้านมนนาใหม่
อำเภอแม่แจ่มนะคะ วันนี้บรรยากาศโศกเศร้าค่ะ
ในอำเภอแม่แจ่มนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์มาร่วมงานแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือไปส่วนหนึ่งนะคะ
วันเสาร์ที่ สิบหก พฤษภาคมบ่ายโมงจะมีการเคลื่อนศพสู่สุสานบ้านป่าเทอร์ค่ะ